สามสิบสามวันของการวิ่งของคุณตูนในโครงการเก้าคนละเก้าที่สุด
เมื่อช่วงเย็นประมาณสักสี่โมงครึ่งวิ่งมาถึงกรุงเทพ
เข้าไปที่เขตทวีวัฒนาก่อนแล้วก็มุ่งหน้ามาที่อนุสาวรีประชาธิปไตย
ตอนนี้ประชาชนอย่างที่บอกคุณผู้ชมไปโอ้คนไปรอริมทางเต็มไปหมดเลย
ไปรอถ่ายภาพไปรอให้กำลังใจแล้วก็ร่วมบริจาคเงินจำนวนมากครับ
การวิ่งของคุณตูนวันนี้นะครับพร้อมคณะเนี่ยก็ของโครงการทีมเก้าคนละเก้า
ออกสตาร์ทจากจุดหมายปลายทางตอนแรกเนี่ยสักประมาณตีสองครับ
จากพื้นที่จังหวัดราชบุรีมุ่งหน้ามาตามถนนเพชรเกษม
เข้าสู่จังหวัดนครปฐมตอนประมาณสักตีสี่ครับ
จุดที่หนึ่งเป็นจุดเช็คพอยต์แรกที่ปั๊มบางจากกิโลเมตรที่หกสิบเอ็ดที่ตำบลลำพญาอำเภอเมืองนครปฐม
จากนั้นประมาณเจ็ดโมงเช้าคุณตูนและคณะก็วิ่งมุ่งหน้าไปตามถนนเพชรเกษม
เป็นจุดเช็คพอยต์ที่สองตอนประมาณเก้าโมงแล้วก็ใช้เวลาในการวิ่งกว่าสองชั่วโมงนะครับ
ก่อนจะวิ่งมุ่งหน้าสู่ถนนเพชรเกษมเข้าจุดเช็คพอยต์ที่สามที่ธนาคารแห่งประเทศไทย
ถนนบรมราชชนนานีครับที่นครปฐมระหว่างทางคุณผู้ชมดูภาพที่เห็นเลยครับ
ชาวบ้านประชาชนตำบลขุนแก้วอำเภอนครชัยศรีไปตั้งแถวรอรับ
เป็นทางยาวแล้วก็เกิดภาพประทับใจขึ้นตลอดเส้นทาง
ทั้งมีนักเรียนจากโรงเรียนสุคลธีรวิทย์ร่วมร้องเพลงประสานเสียงต้อนรับกันด้วย
พอเจอผู้สูงอายุก็ก้มกราบ
ตามที่คุณตูนเขาเคยทำเป็นประจำอยู่แล้ว
เรื่องของมารยาทแบบนี้เราเห็นเสมอนะครับ
โดยมีพระครูยะติธรรมานุยุติครับ
เจ้าอาวาสวัดสว่างอารมณ์ที่ตะบนขุนแก้ว
อำเภอนครชัยศรีที่นครปฐม
เขานำเชือกติดธนบัตรใบละ หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท
เป็นระยะทางยาวกว่าหนึ่งกิโลครับ
แล้วก็มีสาธุชนที่ร่วมเดินทางไปกราบไห้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดไปร่วมกัน
ติดเงินร่วมบริจาคในโครงการเก้าคนละเก้าของคุณตูนด้วย
แล้วก็มอบให้กับคุณตูนไปเรียบร้อยแล้วนะครับ

ที่บริเวณหัวหน้าส่วนราชการกลุ่มนักเรียนคณะแพทย์พยาบาลสาธารณสุขของโรงพยาบาลในจังหวัดนครปฐม
รวมทั้งหอการค้าแล้วก็ประชาชนกว่า สามพัน คน
ก็ไปรอต้อนรับแล้วก็ให้กำลังใจดูภาพสิครับ
นักเรียนตัวเล็กตัวน้อยมาหมดเลย

โดยมีนายพินโยประกอบผลรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐม
ซึ่งเป็นตัวแทนของชาวจังหวัดนครปฐม
หัวหน้าส่วนราชการก็มอบเงินบริจาคให้ครับ
แล้วก็นางจรีพรเทพดุงพร
ประธานกรรมการกลุ่มบริษัทเทพดุงพรกะทิสำเร็จรูป

ก็ไปร่วมบริจาคเงินให้สิบล้านบาททีเดียวนะครับ

หลังจากนั้นคุณตูนก็ทำการหยุดพักสักหน่อยครับ
ให้ทางทีมแพทย์ตรวจเช็คอาการที่บาดเจ็บนะครับ
พอเวลาผ่านเลยมาช่วงเย็นคุณผู้ชมครับ
สักประมาณสี่โมงครึ่งนะฮะ
ประมาณ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีครับ
คุณตูนก็วิ่งเข้ามาที่เขตของกรุงเทพมหานคร

ก่อนจะไปแวะที่ปั๊มน้ำมันปรทเพชรโชคทวี
ซึ่งเป็นหนึ่งในจุดพักของคุณตูนแล้วก็คณะของทีม
คนละเก้าบรรยากาศก็คึกคักเหมือนเคยแล้วครับ
โดยมีพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง

หลายคนก็ร่วมมอบเงินบริจาคให้กับคุณตูนด้วยนะครับ
ขณะที่นายยืนยงโอภากุลหรือว่าแอดคาราบาล
ร่วมกันกับกลุ่มชมรมสองล้อใจบุญเกื้อหนุนคนยากไร้
นำรถวิวแชร์หนึ่งร้อยสิบคันไปมอบให้กับคุณตูนด้วยนะครับ
เพื่อนำไปแจกตามโรงพยาบาลทั้ง สิบเอ็ด แห่งตามโครงการนี้
รวมไปถึงก็นำเงินสดจำนวนนึงไปร่วมบริจาคด้วย
จากนั้นประมาณสักห้าโมงเย็นครับ
โมงกว่าครูตูนแล้วก็คณะก็วิ่งหน้าเข้าสู่กรุงเทพมหานครต่อ
ก็ตลอดสองข้างทางก็มีประชาชนต้อนรับแล้วก็ร่วมบริจาคเงินจำนวนมาก
จะเห็นภาพคนเช็คอินแล้วก็ถ่ายภาพ
โอ้โหนี่คนไปรอต้อนรับเยอะมากนะฮะ
ส่วนยอดบริจาคตอนนี้ทะลุไปเรียบร้อยแล้วประมาณ สี่ร้อย กว่าล้านบาททีเดียว ใช่